ครับมันมีคดีสะเทือนขวัญเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีเด็กผู้หญิงอายุสิบสองปีคนหนึ่งถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วก็เอาศพเนี่ยยัดถังน้ำแข็ง
แบบนี้นะฮะแล้วก็เอาปูนเนี่ยโบกทับเอาไว้ เขาก็ไปตรวจสอบ บ้านพักแถวบางเขน ค่ะ
กระท่อปูนออกมาเนี่ยเจอจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ทีนี้เนี่ย
คนก่อเหตุที่เป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงของเด็กเนี่ยนะครับตัวพ่อเลี้ยงเนี่ยหนีไป
ตอนนี้จับได้แล้วนะครับ แต่ในจุดเกิดเหตุอันนี้คือจุดที่มาเจอศพน้องนะฮะ
ที่ใส่ถังน้ำแข็งระโบกปูนทับจริงเนี่ยนะฮะมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านเช่าหลังนั้น
ซึ่งเมียของคนก่อเหตุ ที่ตำรวจคุมตัวได้เนี่ย บอกว่าตอนหลังจากเกิดเหตุไปแล้ว
สามีบอกให้ลบภาพจากกล้องวงจรปิดทิ้งแต่เธอไม่ลบทิ้งนี่ฮะขออนุญาตเซ็นเซอร์จริง
เซ็นเซอร์ดำเนี่ยคือน้องสมมุติว่าชื่อน้องเอนะครับเด็กหญิงอายุสิบสองปี
น้องไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ที่แท้จริง
ภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านเช่าหลังเกิดเหตุนะครับ
แจ๊บใช้ไม้เบสบอล ตีน้องเอเด็กหญิงวัยสิบสองปี
ซึ่งตอนนั้นน้องเนี่ยนอนฟุบหมดสติไปแล้ว

แต่ยังไม่จบนะครับในแจ๊บเนี่ยยังลากน้องเอมาตามช่องทางเดินนะฮะ
ที่บ้านเขาแบบทำพวก ขายของส่งทางออนไลน์อะไรพวกนี้นะฮะจะมีรังเยอะแยะไปหมด
ลากมาตามช่องประมาณหนึ่งเมตรแล้วมาหยุดตรงพัดลม
ซึ่งขณะนั้น แม่เลี้ยงที่มีศักดิ์เป็นป้าของเด็กเนี่ยนะฮะ
รับเด็กมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยนางสาวนิรมนพรมคุณหรือว่ามิ้นอายุสามสิบปี
นั่งอยู่ตรงนั้น แล้วไม่ได้ลุกมาห้ามไม่ได้ลุกมากันอะไรเลย ค่ะ
นั่งมองอยู่ ใช่ครับ เหมือนกับในแจ๊บเนี่ยจะหันมาพูดอะไรบางอย่างกับเมียด้วย
ก็คือมิ้นท์เนี่ยฮะที่นั่งอยู่ และนี่ไม้เบสบอลนะที่ใช้ก่อเหตุ ค่ะ
ตรงจุดที่เราเซ็นเซอร์เอาไว้เนี่ยน้อง หมดสติไปแล้วก็ชักเกร็ง
แจ๊บก็ไม่สนใจนะฮะสุดท้ายเนี่ยลากน้องออกไปที่หน้าบ้าน
สีน้ำเงิน แล้วในแจ๊บ ก็ไปโบกปูน นี่นะแล้วก็หลบหนีไป
อ่าตรงเนี้ยฮะก่อนที่เขาจะไปเจอกันนะฮะก็คือมี มีคนไปแจ้งตำรวจอะ
เพราะว่าตัวในแจ๊บกับเมียเขาก็ไปสารภาพกับเพื่อน
แล้วในแจ๊บก็ทำทีเหมือนกับบอกว่าเดี๋ยวจะให้เพื่อนอีกคนนึงพาไปมอบตัวสุดท้ายเนี่ยหนีไป
แต่ตอนนี้จับได้แล้วนะฮะ ค่ะแล้วก็บอกกับเพื่อนด้วยว่าเหมือนกับตอนแรกตั้งใจที่จะหั่นศพด้วยซ้ำ
อืมตั้งใจจะหั่นศพแต่ไม่กล้าคุณผู้ชมคะจับได้แล้วค่ะ
แจ๊บที่ก่อเหตุโหดเยี่ยมนี้นะคะหนีไปกบดานที่โรงแรมแถวแถวอินธรรมระ
ตำรวจสอนอบังเขนเข้าจับกลุ่มเดี๋ยวดูวินาทีจับกลุ่มนะคะ
แม่บ้านค่ะ เฮ้ย เปิดไฟเปิดไฟ เฉย อยู่เฉย ทำอะไรมาเรารู้นะเรารู้ตัวนะ เปิดไฟ ไปอยู่ไหน น้องน้องชื่ออะไรครับ แจ๊บชื่อจริงชื่ออะไรครับ แจ๊บครับ
นิสสันถูกไหม รถไหนนิสสันอยู่ป้ายพี่เห็นไหมก็อยู่นิสสันถูกแล้ว
รถเอาไปจอดไว้ที่ไหน มันนึงนะมันแน่นเกิน ใจเย็น มันไม่เจ็บหรอกแค่นี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่นะคะวินาทีการจับกลุ่มนะคะ ตำรวจชุดสืบสวนสอนอบังเขนค่ะ
เข้าควบคุมตัวนายยุทธนามาดีหรือในแจ๊บอายุ ยี่สิบเก้า ปี

เยี่ยมนะคะ ฆ่าลูกเลี้ยงเด็กหญิงเอนามสมมุติวัยสิบสอง
แล้วนำศพไปยัดถังน้ำแข็งเหมือนที่พี่อุ๋ยเล่าไป เทปูนทับ น้องน้องชื่ออะไรครับ
เนี่ยเขาหนีมาที่นี่มาเช่าโรงแรมในซอยอินธรรมระสามสิบสี่
ระหว่างจับกลุ่มอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพในแจ๊บไม่ต่อสู้
ไม่ขัดขืนอะไร ในแจ๊บบอกว่าเปิดห้องพักที่นี่ได้สองวัน
คือวันที่สามและวันที่สี่กรกฎาคมก็คือวันนี้และยอมรับรู้ตัวว่าตัวเองทำอะไรลงไป
รับบอกว่าตีหลานสาวของภรรยาจนเสียชีวิต แล้วก็บอกว่ามาแต่ตัว
ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ไม่มีรถ รถจอดไว้ในซอยหมอเหล็ง
คุณผู้ชมได้ยินเสียงใช่ไหมคะตัวในแจ๊บผู้ก่อเหตุ
ขอให้ตำรวจคลายกุญแจมือให้หน่อยบอกมันแน่น
ตำรวจบอกเลยทนแค่นี้ไม่เจ็บหรอก
อดทนไว้ แค่นี้แน่นแล้วเจ็บเนี่ยหรอ ค่ะ
อ้างว่าเจ็บทำร้ายหลานนะเห็นไหมน่ะ

แจ๊บใส่ในวันก่อเหตุได้ด้วยนะคะ

จากห้องพักชั้นหกลงมาด้านล่าง
สาวคนสนิทที่อยู่กับในแจ๊บเนี่ยค่ะ
อ้างว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ

แต่นักข่าวก็พยายามจะถามว่าอ้าวไม่เกี่ยวแล้วมาอยู่กับในแจ๊คได้ยังไง

วิ่งขึ้นรถนะคะวิ่งขึ้นรถของตำรวจไป

ตำรวจก็นำตัวในแจ๊บและสาวคนสนิทคนนี้
เพื่อส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำอย่างละเอียดต่อไปค่ะ
คือในแจ๊บกับมิ้นเนี่ย สองสามีภรรยาหลังจากทำร้ายเด็กหญิงวัยสิบสองปี
ที่ในแจ๊บเป็นคนลงมือแล้วก็ยัดใส่ถังอะไรไว้แล้วเนี่ย
คือเขาก็อยู่กับศพอยู่คืนนึงนะตั้งแต่กลางดึกสองกรกฎาคม
แล้วเมื่อวานนี้ ไม่รู้สำนึกผิดหรืออะไรยังไง
ญาติคนนั้นเนี่ยเขาก็เลยพามิ้นท์เนี่ยมาแจ้งความ เฮ้ย
มิ้นก็ถูกคุมตัวไป ตำรวจไปตรวจสอบที่บ้านก็เจอจริง ใช่ค่ะ
เจอศพเจอถังน้ำแข็งมีศพเด็กอยู่ถูกโบกปูนทับอยู่
ตัวในแจ๊บตอนนั้นเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปหาเพื่อนคนหนึ่งเป็นเพื่อนผู้หญิง
แล้วเขาจะให้เพื่อนเนี่ยพาไปมอบตัวสุดท้ายหายไปเลยฮะ
แล้วก็จนมาจับได้เนี่ยค่ะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าใช่เพื่อนผู้หญิงคนเดียวกันหรือเปล่านะคะ
ผู้หญิงที่อยู่ด้วยกันกับในแจ๊บตอนที่ถูกจับ

เดี๋ยวก็ต้องไล่สืบสวนสอบสวนกันต่อไปเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ได้ตัวทั้งคู่นะฮะ
แต่ถ้าภาพในกล้องวงจรปิดในบ้านก็จะเห็นว่ามีในแจ๊บอยู่กับเมียแค่สองคน
แต่กระบวนการอื่นเนี่ยมันต้องไปดูต่อนะครับ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดพลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง
เปิดเผยผลการสอบสวนในแจ๊บผู้ต้องหา
ว่าในแจ๊บ สารภาพตลอดข้อกล่าวหาอ้างว่าไม่พอใจเด็ก
ที่เด็กเนี่ยมาขโมยของที่เตรียมไว้ส่งให้กับลูกค้าทางออนไลน์
เลยใช้ไม้เบสบอลตีเด็กไปสิบกว่าครั้ง
จนเด็กแน่นิ่งไปแล้วก็ลากออกมานอกบ้าน
ตอนนั้นคิดว่าเด็กเสียชีวิตแล้ว
ส่วนการอำพลางศพ ก็คือไปซื้อถังน้ำแข็งพลาสติก
มาจากตลาดไทยปฐุมธานี บ้านอยู่แถวบางเขนนะฮะ
แล้วก็ไปซื้อปูนกับดินปลูกต้นไม้
เอามาปิดทับเพื่อก่อเหตุอำพราง
คือโบกปูนก่อนแล้วก็เอาดินใส่ต้นไม้เนี่ย

สภาพศพเด็กที่ไม่สวมเสื้อผ้า
แจ๊บอ้างว่าตอนก่อเหตุเสื้อผ้าเด็กเปื้อน
ตั้งใจจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้แต่สุดท้ายไม่ทันได้ใส่ให้
แล้วปฏิเสธว่าไม่ได้คิดจะหั่นศพ
แล้วไม่มีการล่วงละเมิดทางเพศเด็กด้วย
ตัวในแจ๊บเองเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมา
ทะเลาะกับเด็กหญิงวัยสิบสองปีคนนี้
ที่รับมาดูแลเป็นลูกบุญธรรม
แล้วเคยใช้ไม้ตี
ไม่ใช่ไม้เบสบอลวันก่อเหตุนะ
เวลาที่ทะเลาะกับเด็กมีปัญหากับเด็กเนี่ย
เขาก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าเสียชีวิตหรือเปล่า
แต่ว่าตีหลายครั้งนะครับตีหลายครั้ง
แล้วก็นิ่งไปก็เลยลากเด็กเข้ามา
แล้วก็เห็นว่าน่าจะเสียชีวิตครับ

ทำไมถึงต้องอำพลางเอาไปใส่ในถังน้ำแข็งแล้วก็โบกปูน
เขาก็รู้สึกกลัวว่า อาจจะมีความผิดอะไรอย่างนี้

ตั้งแต่หลังเกิดเหตุเลยเนี่ยเขาจะไม่รู้เป็นไปได้ไหมฮะ
ประเด็นนี้เนี่ยผมสั่งการแล้วว่าเดี๋ยวต้องสอบสวน
เอาพยานหลักฐานมาก็อาจจะมีหลายส่วน นะครับ

คะตอนที่นั่งดูแจ๊บก่อเหตุแล้วก็ตีเด็กอะ
อันนี้ผมสอบสวนแล้วเดี๋ยวขอเอาไว้เป็นเรื่องในสำนวนเนาะ
คือจะยังไงก็ตามแต่นะคะคือน้องเป็นเด็กผู้หญิงอายุเพิ่งสิบสองเองอะค่ะ
แล้วคุณก็รับน้องมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม
แต่คุณกลับมาทำร้ายน้องแบบนี้แล้วก็อำพลางศพเอาไว้
แล้วเพื่อนบ้านก็ให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่าน้องเป็นเด็กน่าสงสารมาก
ไม่ได้ออกจากบ้านเลยอยู่แต่ในบ้านหลังเนี้ย

ถูกบังคับให้แพ็คของเพื่อส่งของขายอยู่แต่ในบ้านอย่างนี้ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยดูทำกับน้องสิคะ

คือจังหวะที่เจ้าหน้าที่พยายามจะนำร่างน้องออกมาที่ถูกยัดใส่ถังน้ำแข็งแล้วโบกปูนเอาไว้อะค่ะ
กล้องตัวนี้หายไป อ๋อพี่เขาถอด เขาถอดแล้วสืบ เทบาง เทบางเทบาง ถอดสายเลย ยา ไม่ต้องไม่ต้อง อะไรเนี่ยคุณฉาบสำเร็จรูปอะ โอ้เรียบ
ร้อยอย่างงี้ จบเลย ได้ได้ได้ไม่ต้องผ่า
เพราะว่ามันไอ้มันซึมไม่ถึงเพราะมีมีดินอยู่
โอเค เอาถ่าย รูปก่อน ถ้าถ้า ถ้า ปีนี้
คุณผู้ชมค่ะคือเจ้าหน้าที่ต้องค่อยทุบปูนซีเมนที่โบกในถังน้ำแข็ง
ขนาดความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรสีน้ำเงินต้องค่อยๆค่ะ
เพราะกลัวว่าจะทำให้ร่างน้องเสียหายนะคะ
ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงจนกระเทาะปูนออกมาได้
แล้วก็พบดินสีดำอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เจอถุงดำ
มีผ้าห่มสีชมพูคลุมร่างของน้องเอาไว้
ร่างของน้องอยู่ในท่านอนตะแคงงอเข่าไม่สวมใส่เสื้อผ้า
มีแผลถูกทุบตีด้วยของแข็งมีแผลถูกทุบตีที่หน้าและตามร่างกาย
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่สิบแปดชั่วโมง
เหตุการณ์เกิดขึ้นในทาวน์เฮาส์สองชั้นซอยพหลโยธินสี่สิบแปดย่านบางเขนนะคะ
ตำรวจสนบังเขนได้รับแจ้งเหตุช่วงเที่ยงคืนครึ่งคืนที่ผ่านมา
ได้รับแจ้งจากนางสาวเบลอายุยี่สิบสี่ปีซึ่งเป็นน้าสาวของน้องที่เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ให้ข้อมูลเอาไว้ว่าตัวน้องเอนามสมมุติผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้อยู่กับพ่อแม่แท้
มีนางสาวนิรมนหรือมิ้นอายุสามสิบปีที่เป็นญาติ และนายยุทธนามาดีหรือแจ๊บอายุยี่สิบเก้าปีผู้เป็นสามีอุปการะ
ในฐานะเหมือนเป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงอะค่ะดูแลตั้งแต่ตอนน้องอายุห้าขวบ
แล้วน่าเห็นใจมากนะคะ คือน้องอะไม่ได้เรียนหนังสือ ต้องช่วยงานค่ะ บรรจุสินค้าลงกล่องพัสดุ ส่งสินค้าให้ลูกค้า
แต่เหมือนกับว่าน้องก็ ดื้อหน่อยก้าวร้าวหน่อยแต่ก็เด็กอะนะคะอายุเพิ่งสิบสองอะค่ะ ตัวมิ้นท์กับแจ๊บเนี่ยก็จะว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ทำโทษบ่อยคือน้องโดนตีบ่อย
ที่บ้านแถวแถวรามอินทรา แจ๊บ ดูท่าทางตกใจมากแล้วเล่าให้ฟังว่า เอาไม้เบสบอลตีน้องเอ ตั้งแต่ตีหนึ่งสองกรกฎาคม โมโหน้องเอที่ขโมยอาหาร
เสริมที่เป็นสินค้าที่ต้องแพ็คส่งให้ลูกค้า ตอนแรกแจ๊บจะหั่นศพ แต่ไม่กล้า
เลยทำแบบนี้เอาถังน้ำแข็งมาใส่โบกปูนทับ แล้วก็พูดในลักษณะที่ว่าอยากให้แจ้งตำรวจหน่อย
อยากให้แบบมอบตัวอะไรแบบนี้ค่ะแต่ระหว่างนั้นบอกขอขับรถไปหาเพื่อนแล้วหนีหายไปเลย
เหมือนที่พี่อุ๋ยเล่าให้ฟังนะคะ ก็ตำรวจก็ต้องเรียกมิ้นท์น่ะสอบปากคำด้วย
อย่างที่พี่อุ๋ยเล่าตั้งแต่ต้นว่ามิ้นอ้างว่าถูกบังคับให้ลบภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมด
แล้วมีการตรวจสอบประวัติแจ๊บเนี่ยมีประวัติคดียาเสพติดด้วยนะคะ
ในพื้นที่สอนอดินแดงสี่คดีอะค่ะ ตามความคืบหน้ากันต่อ
คดีที่ต้องบอกว่ามันโหดเยี่ยมแล้วก็สะเทือนขวัญเหลือเกิน ในแจ๊บนะ ค่ะ อืม
ซึ่งก่อเหตุฆ่าเด็กหญิงวัยสิบสองปีที่เป็นลูกเลี้ยง นะฮะ ค่ะ
แล้วก็จับยัดถังโบกปูน ไปสารภาพกับญาติอะนะ
แล้วก็หนีไปอ้างว่าเดี๋ยวจะให้เพื่อนพาไปมอบตัว
สุดท้ายเมื่อช่วงบ่ายเนี่ย ตำรวจไปตามเจอตัวแล้วได้ตัวในแจ๊บแล้ว
นี่ ไปหลบอยู่ในห้องพักในโรงแรมแถวอินธรรมระ ค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าของคดีนะครับทุกผู้ชมครับ นี่คือจับคาโรงแรม
ลากมาเลยนะคะเนี่ย เมียในแจ๊บที่มีศักดิ์เป็นญาตินะ
เป็นป้าของเด็กอะ รับเด็กมาเลี้ยงดูดูแล
ถูกคุมตัวไปก่อนหน้านี้ เพราะเป็นคนไปแจ้งความ
เพราะว่าเขาไปบอกกับญาติอีกคนนึงใช่หลังจากก่อเหตุ
ญาติเขาก็ไปแจ้งตำรวจตำรวจก็ได้ตัว
ในแจ๊บเนี่ยบอกเดี๋ยวจะไปหาเพื่อนตรงนั้นหน่อย
แล้วเดี๋ยวให้เพื่อนพาไปมอบตัว แล้วหายไปเลยตั้งแต่เมื่อวาน
หายเลยฮะตอนนี้อยู่ที่สอนอบังเขนนะค่ะ
สอนอบางเขนก็คุมสอบอยู่นะครับ อีกมุมนึงเนี่ย
อันนี้สอนอบังเขน นี่คือที่กำลังสอบสวนกันอยู่
บ้านของน้องเอสมมุติว่าชื่อเด็กหญิงเอนะ
น้องที่เสียชีวิตใช่ไหมคะ ใช่ครับอายุสิบสองปี
อยู่ที่อุทัยธานีคุณแม่อยู่อุทัยธานี ค่ะ
วันนี้ ร่างของน้องหลังจากที่เจอร่างเนี่ยเจอศพยัดถังโบกปูนเมื่อคืนเนี่ย
ค่ะชนะสูตรเรียบร้อยแล้วถูกส่งมาถึงบ้านที่อุทัยธานีเรียบร้อยแล้วนะฮะ
คนนี้คุณแม่ใช่ไหมคะ คุณแม่ครับที่วัดที่อุทัยธานี
แม่ทำใจไม่ได้ร้องไห้ คือต้องมีคนหิ้วปีกเลย
งั้นคุณแม่ซุดลงไปแน่แน่ ก็มีญาติกันมาขอ
รับลูกสาวไปเลี้ยงดูไปดูแลอืม
ว่าจะเลี้ยงดูอย่างดีใช่ไหม หนังสือก็ไม่ให้เรียน ค่ะ
เอาไปแพ็คของ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะไล่กันให้นะฮะ
รายละเอียดแล้วก็ความคืบหน้าในการสืบสวนสอบสวนขยายผลต่างๆที่มาที่ไป ค่ะ
ช่วงเวลาเกิดเหตุแต่ตอนนี้ไปที่สอนอบางเขนก่อนนะครับ
ยี่สิบนาฬิกาสามสิบสองนาที ตำรวจยังคุมตัวในแจ๊บอยู่
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราจะรายงานความคืบหน้าทางคดีมานะครับ

ทีมข่าวได้มีการพูดคุยกับครอบครัวของนายแจ๊บนะคะซึ่งก็บอกกับทีมข่าวว่า
จริงแล้วนายแจ๊บเนี่ยก็เป็นคนที่ใจร้อนแต่พวกเขาไม่เชื่อว่าความใจร้อนนั้นจะถึงขั้นทำมีการทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะคะ
ก็อยากจะเรียกร้องไปทางนางสาวมิ้นให้พูดความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ขณะเดียวกันยังไม่มีความชัดเจนนะคะว่าในวันพรุ่งนี้ตำรวจจะมีการคุมตัวนายแจ๊บไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือไม่
นะคะตามมาเลยค่ะก็คือจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ทางด้านของตำรวจนะคะ
ควบคุมตัวนายแจ๊บไว้ที่ในห้องสอบปากคำนะคะเราจะเห็นได้ว่างานสืบสวนของสน.บางเขนเนี่ย
จะเป็นห้องกระจกนะคะก็สามารถที่จะมองเข้าออกได้
มองบุคคลภายในว่ามีการทำอะไรเกิดขึ้นได้บ้างซึ่งจากที่ดิฉันได้สังเกตการในเรื่องของการสอบปากคำของตำรวจที่ผ่านมา
ก็สังเกตว่านายแจ๊บนั้นมีท่าทีที่จะค่อนข้างที่จะเคร่งเครียดนะคะเดี๋ยวให้ไปดูที่บริเวณห้องสอบปากคำนิดนึงนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็หน้าห้องกองสืบสวนสนบังเขนเนี่ย
ให้ทางด้านของนายแจ๊บเนี่ยเซ็นแล้วนะคะอีกไม่นาน
การสอบปากคำก็น่าจะแล้วเสร็จค่ะซึ่งนายยุทธนามาดีอายุยี่สิบเก้าปี
ตอนนี้ให้การรับสารภาพทั้งหมดแล้วนะคะคุณผู้ชม
หลังจากที่ตำรวจนำตัวมาสอบปากคำตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา
สามสิบนาทีที่ผ่านมาโดยที่หน้างานสืบสวนสนบางเขนนะคะ
ก็มีทั้งสื่อมวลชนนะคะแล้วก็มีในส่วนของญาติญาตินะคะ
ของ นายแจ๊บเนี่ยมาเฝ้าสังเกตการณ์อยู่อย่างต่อเนื่องด้วย
เช่นเดียวกันค่ะอย่างที่บอกนะคะว่ายังคงมีการติดตามอย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวเราจะไปดูเมื่อช่วงที่ผ่านมาในเรื่องของการเข้าจับกลุ่มนะคะ
คุณผู้ชมเราได้เห็นผู้หญิงเสื้อฟ้าที่อยู่ภายในห้องเดียวกับนายแจ๊บนะคะ
วันนี้ดิฉันได้พูดคุยแล้วนะคะกับทางด้านของนางสาวบีแล้วกันนะคะ
เป็นนามสมมุติค่ะซึ่งบอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่กับนายแจ๊บจริง
แต่ว่านับถือกันเป็นพี่สาวแล้วก็น้องชายไม่มีความเกี่ยวข้องอย่างอื่น
แต่ที่อยู่ในห้องเพียงแค่สองคนเพราะว่าเพื่อนอีกสี่ถึงห้าคนที่อยู่ด้วยกัน
ออกไปซื้อข้าวยอมรับว่าตกใจมากนะคะที่เห็นตำรวจบุกเข้ามาภายในห้อง
โดยนายแจ๊บเข้ามาที่โรงแรมห้องดังกล่าวเนี่ยตั้งแต่กลางดึกของวันที่สามกรกฎาคม
ก็คาดว่าจะหลังจากก่อเหตุแล้วหลบหนีมาอยู่ที่นี่
ซึ่งนายแจ๊คบอกว่ารู้สึกเครียดมากเป็นห่วงแม่และครอบครัวมาก
และยังบอกด้วยนะคะว่าจะผูกคอตายค่ะ ส่วนอีกคนนึงที่ดิฉันได้พูดคุยนะคะ
คุณผู้ชมก็คือทางด้านของน้องสาวแล้วก็น้องชายของนายแจ๊บนะคะ
วันนี้มาที่สถานีตำรวจนครบาลบางเขนทันทีที่ทราบว่าพี่ชายนั้นถูกจับกุมตัวได้แล้ว
แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำที่ห้องสืบสวนซึ่งทั้งน้องสาวแล้วก็น้องชายของนายแจ๊บ
ก็แสดงความเสียใจแล้วก็ขอโทษครอบครัวของเด็กหญิงเอโดยยอมรับว่าพี่ชายนั้นเป็นคนอารมณ์ร้อน
แล้วก็เป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุด้วยนะคะโดยนายแจ๊บพี่ชายเคยบ่นนะคะว่าเด็กหญิงเอเนี่ย
ชอบขโมยของไปกินแล้วก็ชอบขโมยเงินไปเล่นสล็อตจนหมด
หลังเกิดเหตุพี่ชายก็มีการโทรมาบอกว่าให้ดูแลแม่ให้ดีส่วนตัวทำไปแล้วแล้วก็จะฆ่าตัวตาย
หลังจากนั้นก็ไม่มีใครติดต่อได้อีกเลยนะคะโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าพี่ชายเนี่ยหลบหนีไปที่ไหน
จนกระทั่งถูกจับกลุ่มในวันนี้ญาติของนายแจ๊บนะคะ
ยังเรียกร้องไปยังนางสาวมิ้นบอกว่าขอให้พูดความจริงเพราะเชื่อว่าน่าจะมีอะไรมากกว่านี้หรือไม่ค่ะ
ไปฟังเสียงของน้องชายแล้วก็น้องสาวของผู้ก่อเหตุค่ะ แต่เรื่องของน้องก็มีเล่าแค่ว่าน้องชอบเป็นคนที่ขโมยของมากกว่า จะขโมยใช่จะมาขโมยตังค์ขโมยของที่เขาต้องขายครับ ทุกวันครับผม อืม หลายครั้งไหมคะ แล้วน้องขโมยไปทำอะไร ผมก็ไม่รู้
จะเป็นคนเงียบนิ่งไม่ค่อยยุ่งกับใครครับ

ร้ายก็ร้ายเลยของเราที่ว่าเนี่ยมันคือเลเวลประมาณไหนอะครับ

ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าผมก็ไม่เคยโดน
แต่อยากให้แฟนเขาพูดอะไรมากกว่านี้ อืม
ไม่ใช่ทุกอย่างก็โยนให้น้องเราใช่ไหมคะ

ก็คือแบบอยากจะให้เล่าพฤติกรรมของเด็กบ้าง
แล้วก็เล่าเรื่องตัวเองด้วยไม่ใช่เล่าแค่เรื่องของพี่หนูอะ
เพราะพี่หนูจะเป็นคนที่โทรมาเล่าให้ฟังตลอด

ห่วงแม่ค่ะ เพราะว่าพวกหนูมีแค่แม่
มีรายงานมานะคะว่าเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสังกัด
รัตนคีรีจังหวัดอุทัยธานีแล้วค่ะ
ส่วนในส่วนของนายแจ๊บซึ่งขณะนี้คาดว่า

ที่จะเข้าคุมตัวไปยังห้องคุมขัง
ของสถานีตำรวจนครบานบางเขน
เราสอบถามไปที่ผู้ที่เกี่ยวข้องบอกว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการคุมตัวนายแจ๊บไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปชี้จุดเกิดเหตุหรือไม่
ยังไม่มีความชัดเจนเนื่องจากว่าตำรวจมีอำนาจในการควบคุมตัวรวมสี่สิบแปดชั่วโมงหลังจากที่แจ้งข้อกล่าวหาแล้ว
ขณะเดียวกันตำรวจบอกว่าจะต้องสอบปากคำอย่างละเอียดทั้งนางสาวมิ้นรวมไปถึงนายแจ๊บเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะพลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองเนี่ย
มูลเหตุก็คือตามที่ได้เราได้ฟังรายงานไปเลยว่าไม่พอใจที่น้องเอเนี่ยไปขโมยของที่เตรียมส่งออนไลน์
คือฟาดไม่ยั้งอะค่ะจนน้องเนี่ยแน่นิ่งไปแล้วก็ลากออกไปนอกบ้านเพราะคิดว่าน้องตายแล้ว
อำพรางศพอันนี้คือภาพจาก เนี่ย คือหลังจากตีเสร็จก็ลากน้องออกมาแบบนี้ค่ะ

ตั้งใจจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้

รับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาทะเลาะกันกับน้องเนี่ย
ก็จะเอาไม้ตีน้องแบบนี้แต่ไม่ใช่ไม้เบสบอลค่ะ
เขาก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าเสียชีวิตหรือเปล่าแต่ว่าตีหลายครั้งนะครับตีหลายครั้ง
แล้วก็นิ่งไปก็เลยลากเด็กเข้ามาแล้วก็เห็นว่าน่าจะเสียชีวิตครับ
เขาให้การว่ายังไงครับทำไมถึงต้องอำพลางเอาไปใส่ในถังน้ำแข็งแล้วก็โบกปูนนะครับ
เขาก็รู้สึกกลัวว่าอาจจะมีความผิดอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
การเขาตอนเกิดเหตุเนี่ยผู้หญิงแฟนเขาเนี่ยรู้เหตุเป็นไปด้วยกันตลอด
ตั้งแต่หลังเกิดเหตุเลยเนี่ยเขาจะไม่รู้เป็นไปได้ไหมฮะ
ประเด็นนี้เนี่ยผมสั่งการแล้วว่าเดี๋ยวต้องสอบสวนเอาพยานหลักฐานมาก็อาจจะมีหลายส่วน นะครับ

บ้างคะตอนที่นั่งดูแจ๊บก่อเหตุแล้วก็ตีเด็กอะค่ะ
อันนี้ผมสอบสวนแล้วเดี๋ยวขอเอาไว้เป็นเรื่องในสำนวนเนาะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวย้อนไปดูตอนที่ตำรวจเนี่ยบุกไปจับตัวในแจ๊บนะฮะ

ที่ก่อเหตุทำร้ายเด็กหญิงวัยสิบสองปีอย่างโหดเยี่ยมแล้วก็หนีไปกบดานอยู่ที่โรงแรมย่านอินธรรมระนะฮะ

มาลีอ่าฮะ เรามาเช่าอยู่นี่กี่คืนแล้วเนี่ย

นี่ขาเป็น

รถที่ เอา ถึงด้วย ผมถ่าย
นิสสันถูกไหมรถไหนนิสสันเนี่ยป้ายพี่เห็นไหมว่านิสสันเนี่ยถูกแล้ว รถไปจอดไว้ที่ไหน มันนึงนะมันแน่น
นี่เป็น ตอนที่ตำรวจสอนอบังเขนนะครับ
ก่อเหตุทำร้ายเด็กหญิงเอวัยสิบสองขวบที่เป็นลูกเลี้ยงจนเสียชีวิตแล้วก็เอาศพยัดถังน้ำแข็งหนึ่งร้อยยี่สิบลิตร
แล้วก็เทปูนทับเอาดินกลบข้างหน้าอีกทีนึงแล้วก็หนีมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
โรงแรมแห่งหนึ่งในซอยอินธรรมระสามสิบสี่นะครับ ตอนบุกเข้าไปจับกลุ่มตัวนะครับ
แจ๊บก็ไม่ได้ต่อสู้ขัดขืนนะฮะ บอกว่ามาพักอยู่ตรงนี้ วันนี้เป็นวันที่สอง
นะครับมาตั้งแต่เมื่อวาน แล้วก็ยอมรับว่าตีหลานสาวของภรรยาที่รับมาเป็น
ลูกเลี้ยงเนี่ยจนตายจริง ในแจ๊บ บอกว่าตอนที่หนีมามาแต่ตัวไม่มีโทรศัพท์
มือถือไม่ได้เอารถมาด้วย รถเนี่ยเอาไปจอดทิ้งไว้ที่ซอยหมอเหล็ง
ขณะเดียวกัน นี่ฮะใส่กุญแจมืออยู่นะ ระหว่างนี้ในแจ๊บบอก ค่ะ
ตำรวจบอก ช่วยคลายกุญแจมือให้หน่อยได้ไหมมันแน่น เขาบอกผ่อนนิดนึงได้ไหมพี่
มันแน่นอะ ตำรวจก็บอกอดทนไว้แค่นี้ไม่เจ็บหรอก
บอกแค่นี้ไม่เจ็บหรอกทนไม่ได้เหรอ แล้วคุณไปตีทำร้ายเด็กเขาอะ
ไม้เบสบอลตีหน้าตีตัวตีหัวเข้าไปเนี่ยสิบกว่าที
ภาพบอกตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเด็กตายหรือยัง ถ้าคุณช่วยเขานะ
ถ้ายังแบบมีจิตใจที่มันแบบมีความดีขึ้นมาสักนิดนึงเนี่ย
สำนึกผิดพาเด็กไปส่งโรงพยาบาลดีกว่าเด็กอาจจะไม่ตายก็ได้นะ

แล้วนี่โดนใส่กุญแจมือบอกโอ้โหมันแน่น ขอให้ผ่อนให้หน่อย
ตำรวจก็ ยึดพวกเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันก่อเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิดในบ้านได้ด้วยนะครับ
แล้วก็นำตัวในแจ๊บกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาหนีมาอยู่ในห้องนี้ด้วยกันเนี่ย
ห้องพักชั้นหกเนี่ยฮะนำมาด้านล่างแต่ว่าหญิงสาวคนนี้เธอขอใช้สิทธิ์นะครับ
ไม่ให้มีการบันทึกภาพถ่ายภาพอะไรทั้งสิ้น
คือในแจ๊บตอนที่ไปกับเมียที่ชื่อมิ้นอะ แล้วไปหาญาติแล้วก็สารภาพว่าเนี่ย ค่ะ
ก่อเหตุทำร้ายเด็กหญิงเอจนเสียชีวิต ยัดศพไว้แบบนั้นแบบนี้เนี่ย
ตัวของญาติคนนั้นเขาก็ไปแจ้งความ แจ้งความมาตรวจสอบเจอศพจริงจริง
ควบคุมตัวมิ้นเพราะมิ้นไม่ได้ไปไหน
พอสารภาพเสร็จในแจ๊บเนี่ยอ้างว่าเดี๋ยวจะไปหาเพื่อนคนนึง
แล้วจะให้เพื่อนพาไปมอบตัวแล้วก็หายไปเลย
จนมาเจออยู่กับผู้หญิงคนนี้นะฮะซึ่งผู้หญิงคนนี้เธอบอกเธอไม่เกี่ยวข้อง
ไม่รู้เรื่องด้วยจริงนี่ฮะ แค่มาเนี่ยแต่ว่าตำรวจบอกว่า
ตรงนี้เดี๋ยวต้องมาตรวจสอบก่อนว่าเออมันมันอะไรยังไงเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันตรงไหนอย่างไรนะครับ
นาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะครับแล้วตำรวจก็คุมตัวในแจ๊บกับหญิงสาวคนนั้น
ขึ้นรถกระบะมายังสอนอบางเขน เพื่อมาสอบปากคำ
ก็เหมือนกับที่คุณอรัชพรบอกเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม ที่ตำรวจบอกว่าในแจ๊บเนี่ยสารภาพว่าอย่างไรบ้าง ค่ะ
แล้วก็คุณวิมลวันเพิ่งรายงานสดเกี่ยวกับเรื่องของการสืบสวนสอบสวนล่าสุดเข้ามา
คือเคสนี้ต้องบอกว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญจริงๆนะคะเพราะว่าหลังจากที่คนร้ายก่อเหตุเสร็จเนี่ย
ที่บอกว่าไปสารภาพกับญาติว่าฆ่าเด็กตายไปแล้วโบกปูนไปแล้วแล้วก็ตอนแรกก็คือจะไปแจ้งความจะไปหาตำรวจนี่แหละ
แต่ออกอุบายกับเมียบอกว่าเดี๋ยวจะแบบไปหาเพื่อนแถวดินแดงให้เพื่อนพาไปมอบตัวแล้วก็หายไปเลยเมื่อวานนี้
แต่ว่าตัวญาติกับเมียเนี่ยเขาก็ไปหาตำรวจจริง พอตำรวจรู้เรื่องปุ๊บเนี่ยนะคะ ก็นำเจ้าหน้าที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
แล้วนี่คือนาทีที่เขาไปเจอถังน้ำแข็งที่ใช้อำพรางร่างน้องแล้วเป็นนาทีที่เอาร่างน้องออกมาค่ะ

ปูนซีเมนที่โบกอยู่ในถังน้ำแข็งขนาดความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตร สีน้ำเงิน ค่อยๆทุบเบาๆเพราะว่า
ไม่รู้ว่าร่างอยู่ตรงไหนมันก็ต้องค่อยกระเทาะไปใช้คำนี้นะคะ

ถูกต้องค่ะก็กระเทาะไปทีละนิดทีละนิด
ครึ่งชั่วโมงได้เริ่มกระเทาะปูนออก
พอกระท่อปูนออกเสร็จปุ๊บอ่าเขาก็คุยกันแล้วว่าเอ้ยฉาบ

ทีนี้พอมันแยกออกจากกันได้เขาบอกอ๋อเรียบร้อยเลยแบบนี้คือ
ไม่ต้องผ่าไม่ต้องทุบแรงเพราะว่าฉาบอยู่เป็นแค่ชั้นบนบาง

พอเปิดออกมาเสร็จปุ๊บก็เจอดินดำอีกชั้นหนึ่ง

เป็นผ้าห่มสีชมพูคลุมร่างเอาไว้

ก็เป็นร่างของน้องวัยสิบสองปีที่อยู่ในสภาพนอนตะแคงงอเข่า

มีบาดแผลถูกทุบตีด้วยของแข็งเข้าที่หน้าแล้วก็ร่างกาย
ชนสูตรเบื้องต้นด้วยตานะตอนนั้นที่เจ้าหน้าที่ลงไปดู
เขาบอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสี่สิบแปดชั่วโมง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ทาวน์เฮาส์สองชั้นซอยผนโยธินสี่สิบแปดนะคะ
ตำรวจสนบางเขนได้รับแจ้งเหตุเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมานี่เอง
โดยคนที่มาแจ้งเนี่ยคือน้าสาวของน้องผู้หญิงที่เสียชีวิตนะคะชื่อเบล
เธอบอกว่าน้องเอสมมุติว่าชื่อน้องเอนะคะ
น้องเอเนี่ยไม่ได้อยู่กับพ่อแม่แท้แต่อยู่กับนางสาวมิ้นหรือนรมนนิรมน
วัยสามสิบปีญาติของเธอแล้วก็นายยุทธนาหรือว่าแจ๊บสามี
โดยแจ๊บกับมิ้นท์เนี่ย ให้การอุปการะน้องเอในฐานะพ่อและแม่เลี้ยง
คือเหมือนกับว่าเป็นลูกบุญธรรม ก็ดูแลมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ครับ
แต่ไอ้คำว่าดูแลในที่นี้เนี่ย ก็ไม่ได้ส่งน้องเรียนหนังสือนะ
ก็คือให้มาช่วยแจ๊บกับมิ้นท์เนี่ยแพ็คของบรรจุสินค้าลงกล่องพัสดุส่งให้ลูกค้า
เรียกว่าเอามาทำงานแล้วกัน นะคะแพ็คของแพ็คของตั้งแต่เด็กๆเลยนะ ห้าหก ขวบอะอืม อื้อ ฮือ
ไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่ได้เรียนหนังสือมาแพ็คของส่งแพ็คของส่งอยู่แบบนี้
ซึ่งเขาบอกว่าน้องเอเนี่ยค่อนข้างจะดื้อก้าวร้าวชอบขโมยของภายในบ้าน
มิ้นท์กับแจ๊บเนี่ยว่ากล่าวตักเตือนทำโทษด้วยการตีอยู่หลายครั้ง
แต่ยิ่งตีเหมือนเด็กก็ยิ่งต่อต้านนะคะ
ก็เลยเหมือนกับว่าทั้งคู่ก็เครียดแล้วก็ไปปรึกษา นางสาวเบลที่ว่าเป็นน้าอยู่บ่อย

แต่ในมุมนึงเนี่ยน้องเขาไม่สามารถมาพูดอะไรได้แล้วนะ

แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าน้องเขาถูกกระทำแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ไม่รู้ด้วยว่าเขาถูกแค่ดุด่าถูกแค่ตีหรือมันมีอย่างอื่นด้วย
แต่นี่คือสิ่งที่ตัวของในแจ๊บกับ เมียก็คือมิ้นท์เนี่ยไปบอกกับญาติ

อะทุ่มนึงที่ผ่านมาทุ่มมึงวันที่สามกรกฎาคมวันอาทิตย์

ใช่ค่ะทั้งสองคนขับรถมาหาเบลย่านรามอินทราโดยแจ๊บอยู่ในสภาพตื่นตระหนก
ตอนแรกแจ๊บบอกว่าตั้งใจจะหั่นศพแต่ไม่กล้า
ไปเอาถังน้ำแข็งมาใส่ศพแล้วโบกปูนทับแทน
อยากให้ช่วยแจ้งตำรวจมารับตัวไปดำเนินคดีให้หน่อย
แต่ระหว่างนั้นเนี่ยบอกขอขับรถไปหาเพื่อนย่านดินแดงก่อนให้พาไปส่งตำรวจ

ก็คือภรรยาของแจ๊บเนี่ยมาสอบปากคำ
ตำรวจบอกให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
บอกด้วยว่าแจ๊บเนี่ยบังคับให้ลบภาพวงจรปิดในบ้าน

ซึ่งภาพวงจรปิดก็คือเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุ
ช่วงเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุ
คือเห็นพฤติกรรมทุกอย่างชัดเจนหมดเลยนะคะ
ส่วน ตกลงแล้วเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยเท่ากับว่ารู้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วจะถือว่ามีส่วนร่วมในการช่วยเหลืออำพลางศพไหม
อันนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
ตรวจสอบดูแจ๊บเองก็มีประวัตินะคะ
ประวัติติดยาเสพติดแล้วก็มีคดีเกี่ยวกับยาเสพติด
อยู่ที่สอนอดินแดงสี่คดีด้วยกัน
อ่าเดี๋ยวรอการแจ้งข้อหาอย่างเป็นทางการว่าจะโดนข้อหาอะไรบ้างนะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับภาพจากกล้องวงจรปิดที่มิ้นท์บอกว่า
หลังจากก่อเหตุแล้วในแจ๊บสามีเนี่ย

ก็เลยเป็นหลักฐานอย่างดีเลยนะฮะทุกผู้ชมครับ
ความจริงแล้วเป็นภาพเคลื่อนไหวต่อเนื่อง
ในช่วงเวลาที่ในแจ๊บเนี่ยก่อเหตุเป็นภาพในบ้านเลยเห็นไหมฮะ
เราต้องขออนุญาตหยุดเป็นช่วงแล้วก็เซ็นเซอร์เอาไว้

แจ๊บเนี่ยใช้ไม้เบสบอลตีน้องเอ
เนี่ยดูจากมือก็เห็นเลยว่าเงื้อค่ะ

เขาก็จะส่งสินค้าออนไลน์ให้กับลูกค้า

ที่รับน้องเอมาเพื่อให้แพ็คของใช่ไหม

แล้วก็นั่งทำงานแพ็คของแพ็คของอย่างนี้ทุกวัน

บางทีชอบแอบขโมยของที่เป็นของลูกค้า

แล้วน้องมาเจอครั้งล่าสุดคือไม้เบสบอล

แล้วก็จะเข้ามาพูดมาคุยกับมิ้นที่เป็นภรรยา
ลักษณะบังคับจะให้หาอะไรมาคลุมร่างน้อง
จะให้หาอะไรมาจัดการกับ

ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้องเสียชีวิตจริงหรือยัง

จังหวะนี้ก็คือเหมือนกำลังพูดคุยกันแล้วก็ชี้กันไป
ชี้กันมาอยู่ที่ร่างน้องที่นอนสลบอยู่
ถ้าจะมีจิตสำนึกขึ้นมาบ้างใช่ไหม
พาเด็กไปทิ้งโรงพยาบาลจะอ้างว่าเด็กตกบันไดเอง

ถ้ามีเจตนาจะช่วยชีวิตนะคะก็คงทำ

หาทางจะทำยังไงกับร่างเด็ก

คือจะอำพรางหรือจะซ่อนหรือจะทิ้งหรือจะยังไง
นี่ในบ้านแถวบางเขนนะครับทุกผู้ชมครับ
สถานที่เกิดเหตุตรงนี้นี่แหละ
นี่คือจุดที่เกิดเหตุที่ในแจ็ค สั่งให้มิ้นท์ภรรยา
ลบกล้องวงจรปิดทิ้งซะ

แล้วพอไปแจ้งตำรวจก็เป็นภาพ

แล้วไปดูถังน้ำแข็งสีน้ำเงิน

ไม้ตีพริกเนี่ยมากระเทาะกระเทาะกระเทาะ

เอาปูนออกมาเนี่ยก็เจอเด็กจริงนะฮะ

มันมีช่วงที่ในแจ๊บเนี่ย

คือหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดตรงบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ตอนเที่ยงคืนสามสิบเก้านาที
เนี่ยเข็นมอเตอร์ไซค์ของตัวเองออกมาจากบ้าน
แล้วก็เห็นว่ามิ้นท์เดินมาซ้อนท้ายแล้วขี่ออกไป
คิดว่าน่าจะไปที่บ้านของเพื่อน

คือตอนนี้น่าจะเป็นช่วงที่กำลังคิดกันอยู่ว่าจะทำยังไงกับน้องเอว่าจะเอายังไงกับร่างเด็ก

วงจรปิดอีกมุมหนึ่งอยู่ในซอยผลโยธิน สี่สิบแปด นะคะ
เห็นทั้งสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไป
นี่ค่ะคือออกจากบ้านมาแล้วแล้วก็ขี่ผ่านไปแบบนี้
ส่วนกล้องวงจรปิดที่บ้านเพื่อนเนี่ยนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดหน้าบ้านตีสองสี่สิบแปดนาทีแล้วเดินเข้ามา

ก็มีท่าทีเคร่งเครียดดูลุกลี้ลุกลน

เปิดถังน้ำแข็งหยิบ

พี่อุ๋ยว่าน้ำอะไรคะชาเขียวหรือเปล่า

แล้วก็ขอยืมสว่านกับเลื่อยจากเพื่อน

หน้าตาก็คือเคร่งเครียดเลยนี่
นี่คือกล่องสว่านเห็นไหมกล่องเครื่องมือช่างอะ

จะมาหาเครื่องมือช่างตอนตีสองตีสาม
เอ้าก็เจตนาเขาชัดเจนอยู่แล้ว

นี่ค่ะเช็คของด้วยนะ
เปิดดูข้างในเป็นสว่านไม่รู้ถามวิธีการใช้ยังไงหรือเปล่า
หลังจากได้สว่านได้เลื่อยอะไรแล้วเนี่ย
ก็หยิบของออกไปจากบ้านเพื่อน

ตอนตีห้าห้าสิบสามนาที

วนรถกลับมาที่บ้านเพื่อนอีกครั้งหนึ่ง

วนกลับมาอีก มาอีกรอบนึง มาอีกรอบนึง

เดินถือเลื่อยเข้ามาในบ้านเพื่อน

ขี่มอเตอร์ไซค์พาภรรยากลับไปที่บ้าน

มุมที่ทั้งคู่ขี่รถเข้าบ้าน

กล้องวงจรปิดวันที่สามกรกฎาคมนะคะ

เสื้อชมพูกางเกงขาสั้นนี่ผู้หญิงเดินนำเข้ามาก่อน

เป็นลูกค้าที่เข้ามาจอดส่งนะคะ
แล้วก็สี่โมงห้าสิบสี่นาทีรถของบริษัทขนของก็เข้ามาที่หน้าบ้านเพื่อขนสินค้าค่ะ
อันนี้รถลูกค้าก่อนแล้วอันนี้รถขนของ
ก็สอดคล้องกับข้อมูลชาวบ้านที่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบ้านหลังเนี้ย
มีคนเข้าออกเป็นประจำเพราะว่าเขาแพ็คสินค้า
แล้วก็ให้ลูกค้ามาส่งของเพื่อแพ็คบ้าง
แล้วก็จะมีรถของอาจจะเป็นบริษัทขนส่งมารับของไป

ส่วนนาทีที่จับภาพได้ในวันดังกล่าวเนี่ยก็เป็นภาพสุดท้ายนะคะ

ก่อนที่จะขับออกไปจากซอยแล้วไม่ได้กลับเข้ามาอีกเลยนะคะ
อ่า นี่คือภาพล่าสุดที่สอนอบังเขนนะฮะ
ค่ะนี่คุมตัวออกมาแล้วนี่ เดี๋ยวลอง
คนเดียวเหรอ มิ้นมิ้นรู้เรื่องด้วยไหมมิ้น รู้ยังไงขั้นตอนที่มิ้นรู้รู้ยังไงคะ รู้ทุกอย่างหมายถึง รู้ทุกอย่างครับ รู้ทุกอย่างแต่แรกยันจบ แล้วตอน
นั้นมิ้นนั่งดูอะฮะเขาพูดอะไรบ้างไหม ทำไมเรา ก็ไม่พูดเลยครับ

ฆ่าหันศพน้อง ทำไมถึงคิดทำไมถึงคิดจะจะหันศพน้อง ฮะ แล้วมิ้นได้มิ้นมิ้นได้ห้ามบ้างไหม ไม่ มิ้นห้ามเรา ระวังรถนะครับ อยากให้หายเลย อยากให้หายเลยระวังหลัง

ตีน้องไปประมาณกี่ครั้งอะครับ เสียใจ
แจ๊คที่ทำกับน้องแบบนั้น อยากขอโทษ เสียใจครับ

หลังก่อเหตุเราหนีไปอยู่ที่ไหนครับ ผมว่าอยู่ที่ดินแดงครับ ครับผมตั้งใจ
ว่าจะมอบตัวไหมครับเนี่ย เขาจะมาวันนี้เขาจะมาวันนี้ เห็นบอกว่าตั้ง

จริงไม่จริงยังไงครับ มีผสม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

ไม่แน่ใจว่าตำรวจได้มากกว่านี้หรือเปล่านะ ก็ถ้าที่ตำรวจบอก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
ที่มิ้นท์เอามาให้ตำรวจเนี่ย คือมันมีก่อนตอนที่ตัวเองตีหรือเปล่าตามที่ในแจ๊บบอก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
ในแจ๊บเขาบอกมิ้นท์นั่นแหละตีเด็กจนจนจนสลบไปแล้วผมถึงมา

นี่ยังบันดาลโทษะอีกเหรอคะจนเด็กสลบเนี่ย
แล้วหลังจากนั้นมันก็จะมีภาพที่ว่าทั้งคู่ก็พยายามหาอะไรมาคุมร่างขี่จักรยานยนต์ออกไป
เพื่อจะไป หาสว่านหาเลื่อยเอายืมเลื่อยมาจากเพื่อนเอาเลื่อยกลับไปคืนอีกรอบนึง

โกปูนยัดใส่ถังน้ำแข็งมีไปซื้อปูนอีกนะ

ส่วนภาพในคืนเกิดเหตุกล้องวงจรปิดช่วงที่ขี่จักรยานยนต์ออกไปแล้วก็ไปบ้านเพื่อนเนี่ย
เวลามันอาจจะไม่ตรงกันบ้างแต่มันคือคืนสองกรกฎาคม ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวขอดูภาพที่ว่าไปหาเพื่อนแล้วก็ไปเปิดถังน้ำ ค่ะ
แข็งหยิบขวดน้ำใบกระท่อมขึ้นมา

แล้วไปค้นกล่องเครื่องมือช่างของเขาจะหาสว่าน

คือเวลาในกล้องวงจรปิดมันอาจจะไม่ตรงกันทั้งหมดนะ

เดี๋ยวตีสองเดี๋ยวตีห้าอะไรแต่มันก็คือคืนวันนั้นนั่นแหละ

พอได้เลื่อยไปอันนึงเอากลับมาคืน
เอากลับมาคืนไม่ถึงหนึ่งนาทีเอากลับมาคืนเลย
ท่านผู้ชมครับบ้านของเพื่อนหลังนี้เนี่ย
คือบ้านของ แบงค์พงศธรนะฮะ

นี่ฮะ ระยะห่างของบ้านกันเนี่ยนะฮะ
เมตร บ้านที่เกิดเหตุนะครับ

เราได้คุยกับแบงค์นะฮะท่านผู้ชมครับ

ตอนตีสาม ของวันที่สองกรกฎาคม
เนี่ยมาหาที่บ้านทีแรกมาขอยืมสว่านก่อน

แจ๊บเนี่ยนี่กลับไปหยิบเครื่องเจียหิน

กลับไปหยิบเครื่องเจียหินแล้วถามหาใบมีด
แบงค์บอกผมก็บอกว่าไม่มี
ถ้าเกิดอยากได้เนี่ยคงต้องไปหาซื้อเอาเอง

จากนั้นแจ๊บก็เลยเปลี่ยนเป็นถามหาเรื่อย
แบงค์บอกว่าผมก็บอกว่ามีแต่เลื่อยเอาไว้เลื่อยไม้นะ
ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยแจ๊บดูมีแบบท่าทีแบบลุกลี้ลุกลน
สุดท้ายเขาก็ถือเลื่อยไม้ไป
ผ่านไปไม่ถึงห้านาที
ขี่รถกลับมาใหม่
คราวนี้เนี่ยมาบอกแบงค์ว่า ไม่มีเลื่อยตัดเหล็กเหรอ

ก็เลยคืนเลื่อยอันแรกที่เป็นเลื่อยไม้มา
พร้อมกับพูดว่าใช้ไม่ได้มันใช้ไม่ได้
ซึ่งแบงค์ก็บอกเขาก็ไม่รู้หรอกว่าจะเอาไปใช้อะไร

แล้วแบงค์ก็เลยถามหาอะไรรู้ไหม

ถามหาถังน้ำแข็งกับหม้อใบใหญ่

แจ๊บถามหาฮะแจ๊บถามหาน้ำถังน้ำแข็งกับหม้อใบใหญ่ ค่ะ

สุดท้ายแจ๊บไม่หยิบอะไร
กลับไปด้วยในรอบสุดท้ายนะฮะ

คือแบงค์เขาบอกกับติผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
เขา ไม่เอกใจอะไรเลยจริง
เพราะปกติเนี่ยในแจ๊บเนี่ยเขาจะมาหาในช่วงเวลาอย่างนี้แหละ

แต่ถ้าจะรู้สึกผิดสังเกตก็คือ

ดันไปหยิบเครื่องเจียหินแทน
ถ้าจะเอาตามภาษาเครื่องมือช่างเนี่ย
สว่านมันได้แค่เจาะใช่ไหมค่ะแต่เครื่องเจหินมันตัดได้
ตัดได้ แบงค์เขาบอกเขาก็เอะใจอยู่เหมือนกันว่าจะเอาสว่าน
ไปหยิบเครื่องเจียหินทำไมสุดท้ายเปลี่ยนเป็นเอาเลื่อยไม้
ได้เลื่อยไม้ไป แล้วเอากลับมาคืนบอกเลื่อยไม่ได้อยากได้

บอกว่าช่วงบ่ายวันที่สามกรกฎาคมนะครับ
เนี่ยโทรมาหา ด้วยน้ำเสียงร้อนรน แต่วันนั้นแบงค์บอก
ผมไม่ได้รับสายแฟนของเขารับสายแฟนของแบงค์รับสาย
นะฮะแล้วแจ๊บเนี่ยบอกว่าจะไม่ได้เจอกันแล้วนะ เพราะว่าได้
หวดไอ้อ้วนตายแล้ว อ้วนก็คือชื่อที่น้องเอเขาจะจะเรียก
ตัวเองอะ อ่าไม่ใช่ชื่อเล่นจริงๆของน้องเอนะฮะ น้องเอนี่ ค่ะ
นามสมมุตินะค่ะคือในแจ๊บเนี่ย อ้างว่าอวด หวดอ้วนตายแล้ว
เอาศพแช่แข็งไว้ที่ รามอินทราซอยยี่สิบเอ็ด ซึ่งไม่ใช่เลยนะฮะ
บอกว่าก็เลยโทรกลับไปหานะฮะ แต่ไปเจอมิ้น โทรไปเจอ
ตี แล้วก็เตะเด็ก จนแน่นิ่งไป แล้วก็เอาศพเนี่ยไปซ่อนเร้นอำ
พราง เราจะไม่ได้เจอแล้วนะพี่ ผม ผมผมพลาดทำทำให้อ้วนตายเขาเขาเรียกเด็กคนนั้นว่าอ้วน พลาดทำอ้วนตายแฟนผมก็ยังบอกว่ามึงมึงหลอนยาปะเนี่ยเอาดีๆมึงพูดดีๆมึงหลอนยาไหม แต่มันบอกว่าพูดพูดจริงๆครับเออมันบอกว่าพูดจริงทำจริง ก็งงอยู่ว่า
อะไรยืมสว่านเดี๋ยวมันมันไปหยิบไปถือหินเจมีใบตัดไหมพี่มันทางเงี้ย
ก็เอกใจอยู่นะแต่ก็ไม่คิดไม่คิดว่ามันจะทำขนาดนี้ไง
หลังจากไอ้ที่มันจะมายืม อุปกรณ์เนี่ย
มันยังโทรมาอีกนะพี่ผมเพิ่งมามามาคิดทบทวนดูแล้ว โทรว่า
มันโทรมาถามว่าพี่ พี่มีถังว่างไหม
พี่มีถังน้ำแข็งที่ไม่ได้ใช้ไหม ถามผมผมก็บอกว่ามึงก็เห็นอยู่ว่าถังกูใช้ ท่านผู้ชม
ครับทางแบงค์เนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาแจ๊บนี่ เสพยาไอซ์นะฮะ พอไปเสพยาไอซ์นิสัยนี่เปลี่ยนเลยเดิมก็เป็นคนช่างพูดอยู่แล้วก็ทีนี้ก็พูดมากขึ้น นะ แล้วเคยบ่นให้ฟังบอกว่า น้องเอเนี่ยเขาชอบเรียกตัวเองว่าอ้วน แล้วชอบขโมยของที่เอาไว้ขายเนี่ยเอาไค่ะ ปกินเอาไปซ่อน ทุกครั้งที่จับได้จะ
ลงโทษด้วยการทุบตีแต่แบงค์เขาบอกผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทุบตีเด็กเนี่ยรุนแรงขนาดไหน
ส่วนตัวมิ้นเองวันนี้ตำรวจคุมตัวได้ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรนะครับ
กับทางนักข่าวนะฮะก็ให้ปากคำกับตำรวจเท่านั้นนะครับ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่ตลาดไทยด้วยนะคะที่ปฐุมธานี
ซึ่งเป็นจุดที่ได้รับรายงานมาว่าแจ๊บเนี่ยไปซื้อถังน้ำแข็งที่นี่

เราไปได้ภาพวงจรปิดที่ตลาดมาเช้าวันที่สองกรกฎาคม
ก็คือเช้าวันเสาร์เจ็ดโมงสิบเก้านาทีนี่ค่ะ
จำรถคันนี้ได้ไหมรถเก๋งสีบรอนทองอะ
ขับมาจอดที่ลานจอดแล้วแจ๊บก็เดินลงมา
นี่จอดหน้าร้านขายถังน้ำแข็งเลยนะ
เดินลงมาเสร็จปุ๊บเลือกค่ะ
เดินมาเลือกดูถังที่วางอยู่หน้าร้าน
ว่าจะเอาถังไซส์ไหนแบบไหนอย่างไร

หลังจากเมื่อคืนที่ ผ่านมาไปหาของ ที่ บ้านแบงค์มา แล้วไม่ได้ ซึ่งไอ้ไอ้ ขนาด เนี้ยมันอยู่ในประเทศที
ไม่ได้นี่เห็นไหมหยิบเออถังกลมยังไม่ได้

เดินเข้าไปคุยกับเจ้าของร้าน

เดินกลับไปหามิ้นที่นั่งอยู่ในรถ
เห็นไหมเดินกลับไปคุยจะอะไรยังไงแบบไหนเนี่ยเดินไปคุยกัน
แล้วสักพักหนึ่งก็เดินออกมาเลือกดูถังอีกครั้งหนึ่ง
ก็ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันว่าจะเอาไซส์ไหนแบบไหนอย่างไร อืม
แล้วก็เดินกลับมาอีกกลับมาดูถังอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะเดินเข้าไปในร้าน
นี่นี่ก็จับถังนี้รอบสองแล้วนะเป็นถังกลมกลมหมุนฝาเปิดปิดดูเนี่ย
ส่องเข้าไปดูว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ นี่ใช้เวลาในการเลือกด้วยนะคะ
แจ๊บก็เลยบอกล่าสุดที่นักข่าวถามบอกมิ้นท์เนี่ยเขารู้ทุกขั้นตอน
รู้เห็นทุกขั้นตอน นี่แล้วแจ๊บก็เดินเข้าร้านไป
คนขายก็อาชี้บอกว่าจะยังไงแบบไหนวงจรปิดภายในร้านต่อดีกว่า
แจ๊บเดินเข้าไปในร้านแล้วยังไงต่อขอดูภาพต่อเลย
หลังจากที่เดินเข้าไปในร้านเสร็จปุ๊บนี่ค่ะอุ้ยถังเยอะมาก
นี่เจ้าของเขาก็เดินไปชี้ดูเนี่ยมีทั้งแบบนี้แบบนี้
ก็แนะนำสินค้าตามปกติแจ๊บก็เลือกดูอยู่สักครู่นึง
สักพักมีอีกคนนึงเดินเข้ามา มิ้นเดินเข้ามาค่ะ อ๋อเหรอฮะ
มิ้นไม่ได้แค่นั่งรออยู่ในรถแล้วนะคะคราวนี้เดินเข้ามาด้วย
เดินตามมาสมทบแจ๊บก็ยังคงเลือกไม่ได้ค่ะ

นี่มิ้นลงจากรถแล้ว
แล้วก็เดินเข้ามาในร้านตามเข้ามาสมทบ

ยังคงเลือกถังน้ำแข็งกันอยู่ว่าจะยังไงอยู่ประมาณสักสามนาที

กลับมาดูวงจรปิดหน้าร้านอีกทีตอนมาถึงคือเจ็ดโมงสิบเก้า
เจ็ดโมงยี่สิบสี่นาทีจะเห็นมิ้นเดินกลับออกมาค่ะ
นี่เดินกลับออกมา
รู้สึกเหมือนจะเปิดหยิบอะไรใส่กระเป๋าที่คาดเอวเอาไว้ด้วย

สักพักหนึ่งแจ๊บเดินตามออกมา

ถังน้ำแข็งร้อยยี่สิบลิตรออกมาจากร้านด้วย

เปิดประตูฝั่งคนที่นั่งข้างหลัง

แล้วก็ยกถังน้ำแข็งอันนี้

นี่คนขายเขาก็มาช่วยดูว่ามันจะเข้าได้ไหมยังไง

ตอนที่มาซื้อเนี่ยแจ๊บกับมิ้นไม่ได้มีท่าทีมีพิรุธ

แล้วพี่อุ๋ยรู้ไหมว่าร้านนี้จริงเขาเปิดแปดโมง

เราก็งงว่าแล้วทำไมมีคนขายอยู่แล้วล่ะ

มีคนต้องการซื้อถังน้ำแข็งแล้วเขาเดินทางมาไกลแล้ว

คนขายเขาเลยมาเปิดร้านให้ก่อนเวลาค่ะ
ซึ่งเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใช่ คือในระหว่างนี้เนี่ย ร่างของน้องเอก็อยู่ที่บ้าน ที่พหลโยธินซอยสี่สิบแปดนั่นแหละ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมนี่คือขนาดถังที่แจ๊บไปซื้อมา ความจุคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรสีน้ำเงิน
ร่างของน้องเอเนี่ยวางอยู่ชั้นล่างสุดคือพอเอาถังมาเสร็จปุ๊บเอาร่างน้องที่ขออนุญาตทำเป็นสี่เหลี่ยมสีแดงนี้แล้วกันนะคะ
เอาร่างน้องใส่ลงไปก่อนเลยอันดับแรกเอาถุงดำปูตามด้วยผ้าขนหนูเป็นเหมือนผ้าห่มอะค่ะสีชมพูแดงเนี่ย วางทับไว้อีกที
จากนั้นก็ โบกปูนหนาประมาณสามนิ้วแล้วก็เอาดินดำเนี่ย โรยทับเอาไว้ หลังจากนั้นปิดฝาถัง แล้วเอาแม่กุญแจคล้องเลยค่ะ
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะ ใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็นใช่ไหม ใช่ค่ะ
เขาก็พากันไปสารภาพกับญาติ กับเบลที่เป็นน้าน้าของน้องเอนี่แหละ
เบลก็เลยบอกอ้าวงั้นไปงั้นไปหาตำรวจสอนอบางเขนกัน
เพราะแจ๊บบอกเองว่าช่วยแบบแจ้งตำรวจให้ทีให้มาจับเขาที
แต่แจ๊บบอกไม่เป็นไรไปกันก่อนเลยเดี๋ยวขอไปหาเพื่อนแถวดินแดงหน่อย
ให้เพื่อนพาไปมอบตัวให้ แล้วแจ๊บหายไปเลย
หายไปเลยสรุปนี่มาอยู่โรงแรมแถวอินธรรมระแล้วอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งด้วย
ตอนที่ตำรวจเข้าไปจับได้ยินเสียงไหมที่ตำรวจถามบอกโทรหาใคร

ตำรวจเลยบอกว่าหยุดก่อนอย่าเพิ่งโทรอย่าเพิ่งยุ่งกับโทรศัพท์

ทั้งมิ้นท์เนี่ยได้ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะใช่ค่ะ

ผู้ชมครับแต่สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดก็คือที่อุทัยธานี

บ้านเกิดของน้องเอเด็กหญิงวัยสิบสองขวบ

วันนี้ร่างของน้องถูกส่งมาถึง ที่วัดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือคุณแม่ของน้องเอนะฮะ ชื่อคุณจอยอายุยี่สิบแปดปี เธอเป็นญาติญาติกับมิ้นท์อะ
มิ้นเขาอายุสามสิบอะ ค่ะมิ้นนี่รู้สึกว่าจะมีศักดิ์เป็นป้าน้องอะ
มีศักดิ์เป็นป้า ในแจ๊บกับมิ้นก็เลยมีศักดิ์เป็นลุงกับป้าของน้องเอ ค่ะ
ใช่แต่รับหลานเนี่ยมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมอืม
แล้วมาทำแบบนี้ฮะคุณแม่ร้องไห้แทบขาดใจตอนที่
ศพของลูกถูกส่งมาถึงวัด สังกัดรัตนคีรี
อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ทางกู้ภัยลำเลียงมาส่งให้
แม่ถึงกับร่ำให้แทบขาดใจนะฮะญาติญาติต้องมาช่วยกันประคอง
แม่ก็ไปจุดทูบ บอกลูก

ลูก
ใจเย็นลูกใจเย็น
ดูจะไปทำลูก ตอนแรกหนูอยู่กรุงเทพใช่ไหมคะ
แม่หนูป่วยติดเตียงและหนูก็ต้องกลับมาคือหนูย้ายแม่หนูกลับมาอยู่ไทย
คือหนูก็ต้องตามแม่กลับมาแล้วลูกหนูเรียนอยู่ที่นั่นกลางคัน
ก็จะไม่ได้ย้ายลูกกลับมา ก็เลยฝากเขาดูแลไว้
ตั้งแต่นั้นก็คือไม่ไม่ได้ไม่
ไอ้เนี่ยไม่ได้ย้ายลูกกลับมาค่ะก็เลยปล่อยให้ลูกเรียนแล้วลูกก็อยากจะอยู่กับเขาด้วย
ก็เลยอนุญาตให้ลูกอยู่เพราะว่าไม่ใช่คนไม่ใช่คนอื่นคนไกลค่ะคือเป็นญาติกัน
ทีแรกคุณแม่ตอนที่เปิดโรงศพก็หวังจะดูหน้าลูกสาวเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ท่านผู้ชมครับ แต่ทางกู้ภัยเขาก็ได้หีบห่อ มาอย่างแน่นหนาแล้ว
บอกว่าศพของเด็กเนี่ยมันเริ่มส่งกลิ่นเน่าเหม็นแล้ว
ไม่ขอให้เปิดดีกว่า ครอบครัวก็พากันตะโกนด่าสาบแช่ง
ในแจ๊บพ่อเลี้ยงโหดนะฮะ สำหรับศพของน้องเอนะครับ
ทางครอบครัวจะตั้งสวดพระอภิษฐรรมสามคืนนะครับจากนั้นจึงจะชาปนกิจนะครับ
แม่บอกว่า ทำเรื่องกับทางพมนะฮะ
เพื่อให้ลูกสาวเนี่ยไปอยู่กับมิ้นที่เป็นญาติกันเป็นญาติฝั่งสามีเก่าของเธอนะ
มีศักดิ์เป็นป้าของเด็กนะครับก็ทำเรื่องอย่างถูกต้อง
เขาก็รับลูกไปดูแลตั้งแต่เด็กนะ สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่า
ลูกสาวมาถูกทำร้ายถูกทรมานแล้วก็เสียชีวิต
เธอบอกว่าที่ผ่านมาเธอมีปัญหาทางครอบครัวเลิกลากับพ่อของลูกสาวไป
ส่วนลูกนี่ก็ดื้อตามภาษาเด็กนะครับไม่ได้ถึงขั้นเกเรอะไรขนาดนั้น
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ไม่ยอมความอย่างแน่นอน
ไม่ยอมให้คดีเนี่ยจบไปอย่างง่ายๆอย่างแน่นอน เดี๋ยวค่อยตามความคืบหน้ากันต่อนะฮะ